รายจังหวัดตอนนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่ติดเชื้ออย่างที่จังหวัดเลย
ก็ไปพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายแรกแล้วนะคะ

พบทหารสัญญาบัตรหนึ่งนายเป็นกรรมการตัดสินมวย

ซึ่งทางกองทัพภาคที่สามร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งสอบสวนโรคนะคะ
นำกำลังพลกลุ่มเสี่ยง สิบแปด นายที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายนี้ไปตรวจ
ซึ่งล่าสุดผลตรวจไม่พบเชื้อแต่ว่าต้องกักตัวพร้อมครอบครัวเนี่ยเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ
พันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงโคศกกองทัพภาคที่สาม
พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาแพทย์โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก
ก็ร่วมกันแถลงผลการตรวจนายทหารสัญญบัตรสังกัดกองพันทหารขนส่งที่ ยี่สิบสาม
ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ โดยนายทหารสัญญบัตรคนนี้เนี่ย
เป็นกรรมการตัดสินมวยที่สนามมวยลุมพินีกรุงเทพมหานครในวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากนั้นเดินทางกลับมาภูมิลำเนาที่จังหวัดนนทบุรีและเข้าพื้นที่พิษณุโลก
โดยใช้รถยนต์ส่วนตัวเพื่อจะเตรียมเรื่องปรับย้ายไปยังหน่วยทหารแห่งใหม่ในเขตพื้นที่กรุงเทพ
รวมทั้งยังมีการจัดงานสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานด้วย
ต่อมาค่ะ สิบสาม มีนาคมเขาเริ่มมีอาการผิดปกติ ก็เลยไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลบำราศนราดูร
ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเมื่อ ยี่สิบ มีนาคมพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งทางกองทัพภาคที่สามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันคัดกรองประเมินกลุ่มเสี่ยงกำลังพลในหน่วย
และสอบสวนโรคทันที ก็พบว่ามีกลุ่มที่เสี่ยงสูงที่ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ด้วยสัมผัสมือด้วยเนี่ยจำนวน สิบแปด นาย
จึงใช้มาตรการกักบริเวณรวมทั้งครอบครัวไว้ที่บ้านพักเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ
ซึ่งล่าสุดศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สองพิษณุโลกแจ้งผลตรวจกำลังพลกลุ่มเสี่ยงทั้งสิบแปดนายเนี่ยไม่พบเชื้อ
แต่ยังคงต้องกักตัวจนครบระยะเวลานะคะ
นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลยบ้างค่ะ ก็มีการแถลงว่าพบผู้ติดเชื้อรายแรกของทางจังหวัดแล้ว
เป็นชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี อาชีพก็คือนักมวย ประวัติก็คือเข้าชมมวยที่สนามมวยลุมพินีเมื่อ หก มีนาคมเหมือนกัน
เดินทางกลับมาที่เลยจากนั้นไปที่สวนสาธารณะกุฎป่อง
คืนวันที่สิบสองมีนาคมเขาไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลย ผู้ป่วยไม่มีอาการและยังอยู่ในห้องความดันลบค่ะ
สำหรับมาตรการต่อไปก็จะต้องสอบสวนโรคหาผู้ที่สัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อรายนี้นำตัวมาตรวจหาเชื้อ
และตอนนี้นะคะพบว่าผู้ที่มีความเสี่ยงสัมผัสโรคเนี่ยก็มีอยู่จำนวนหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวต้องเร่งตรวจสอบต่อไปค่ะ